ท่านผู้ชมครับมีชาวบ้านเขาร้องเรียนมา
บอกว่ามีอาการลักษณะเหมือนกับอำมพลึก
ก็เลยไปหาพระรูปหนึ่งนะที่พัทธลุง

อำมพลึกอำมภาษณ์ แบบเส้นส้นอะไรต่างนั้น

พอรักษาไปแล้วมันหนักกว่าเดิมนะฮะ ยังไงเป็นยังไงเนี่ยไปดูนะฮะ
นี่เห็นไหมฮะคือนี่ค่อยไล่ไปนะนี่มีเอาลักษณะไม้เหมือนเป็นลิ่ม
มาตอกตอกตอกเห็นไหมฮะ

จะมีคนอื่นอยู่ด้วยก็จริงแต่ว่าผู้ป่วยนี่เป็นผู้หญิงเป็นศรีกา

นะ แล้วเปิดผ้ามาอย่างนี้เอาละเป็นผู้ป่วยผู้หญิงสูงอายุอะ

แล้วคือเอาริ่มตอกแล้ว นี่
คือแยกเรื่องนี้ต้องแยกเป็นสองอย่างนะสองส่วนนะ

หนึ่งคือพฤติกรรมของพระเหมาะสมหรือไม่
ก็ไปแตะเนื้อต้องตัวศรีกานั่นแหละ
ใช่ไหมแม้จะมีคนอื่นอยู่ด้วยก็จริงแต่มันใช่เหรอ
ใช่ไหม

เอามือไปลูบไปนวดเอาริ่มมาตอก
ยืนขึ้นแล้วก็มีขาไล่น้ำมัน

เพราะว่าเขาอัดคลิปกันไว้เนี่ยแล้วผู้ป่วยเนี่ยเขาร้องผ่านสื่อมวลชน

บอกมันหนักกว่าเดิมนี่เห็นเห็นไฟไหมฮะ
ข้างล่างเนี่ยมีลนไฟนะครับ

บางคนนี่หนักแบบแผลผู้พองเลยนะฮะ

เป็นผู้ป่วยหญิงอายุห้าสิบสามปีนะครับ
บอกถูกพระรูปนี้ที่บอกจะรักษาอาการอมพลึกให้เนี่ยนะ
ค้อนทุบอุปกรณ์คล้ายลิ่มบอกเพื่อจะกดจุด
แล้วเคาะตอกไปทั่วร่างกายแผ่นหลังแล้วก็ขาด้วย
นวดน้ำมันนี่ก็จะนวดแถวท้องน้อย
บอกเป็นการโกยมดลูกเข้าอู่

อ่าดูแผลที่หลังเขานี่ฮะ
นี่มีอีกเห็นไหมนี่ไปจับโดนก้นเขานะ
ก็เนี่ยถึงบอกมันมีที่เป็นเหมือนแบบไปนวดก้นเขาด้วยอะ
การรักษาเนี่ยนอนเนี่ยแค่ข้างล่างเนี่ย

เดี๋ยวเส้นที่ตายมันจะฟื้นเองอรัช

ไม่มีตัวไหนฟื้นเลยนะคะ แล้วผลการรักษากลายเป็นแผลผู้พอง
โอ้ยตาย แล้ว หนักเลยทีเนี้ย บางจุดนี่แผลลึกแผลเน่า
มันใช่ไหมล่ะให้ผู้ป่วยนอนบนแคร่
บอกอบสมุนไพรข้างล่างเป็นเป็นเตาไฟร้อนระอัว อื
เขาบอกเหมือนถูกย่างสดเลยครึ่งชั่วโมง โอ้ยตายแล้ว
พระก็บอกอ๋อเดี๋ยวเส้นคลายเดี๋ยวเส้นที่ตายจะฟื้นเอง
โอ้เอาอะไรมาฟื้นเลยที่นี่ กลับไปบ้านอาการหนักกว่าเดิมอีกฮะ
แผลลึกแผลเน่านี่ดูที่ขาเห็นไหม
โอ้โห แล้วสุดท้ายต้องไปไหน ไปโรงพยาบาล

รู้อย่างนี้ไปหาหมอที่โรงพยาบาลแต่แรกดีกว่า
นี่สุดท้ายก็ต้องมาที่โรงพยาบาลนี่หมอก็ทำแผลให้
ค่ะ ถูกไฟไหม้ถูกเนี่ยไฟลวกเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไร แก้อัมพฤกษ์อัมพาต
หนักกว่าเดิมอีกนะ ต่างนานา
คุณป้าวัยห้าสิบสามปีคนนี้บอกว่าป้าป่วยเป็นอมพลึกนะครับ
อยากหายฮะเห็นเขาบอกพระที่สำนักสงฆ์แห่งนี้เนี่ยที่พัทธลุงเนี่ย
โอ้ยรักษาได้ก็เลยไปหา ไปถึงพระเนี่ย
บอกต้องใช้ความร้อนรักษาให้เส้นมันคลาย
แล้วจะกลับมาเคลื่อนไหวร่างกายได้ตามปกติ
หลังจากรักษาหนักกว่าเดิม พี่สาวของป้านะฮะ อืม
พี่สาวที่ไปด้วยกันบอกไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมพระเนี่ย
จน แผลนี่แบบมันเริ่มเน่าอะต้องพาไปโรงพยาบาลอะ
อยู่โรงพยาบาลตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดมีนาคม
จนถึงวันนี้อาการยังไม่ดีขึ้นเลยแล้วแผลเนี่ยมันยังลุกลามต่อเนื่องด้วย
ส่วนพระที่รักษาให้ไม่ได้แสดงความรับผิดชอบอะไรเลย
ก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความกับสพเมืองพัทธลุงให้ดำเนินคดี
แล้วก็เอาคลิปเนี่ยมาร้องเรียนเพื่อขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนด้วย

ได้ยินจากปากต่อปากอัน
ถึงคนเหล่านี้ถ้าก็เนี้ยก็อยากย้าย
ซึ่ง ก็ต้องไปเอาถ่านถ่านหุงข้าวนั้น
โรยมันสังกษีแล้วก็กอกไฟ
คือจาก ไฟนั่นแหละ
เพราะแต่ก่อนมันไม่เคยมีแผล
จากเป็นอำมพลึกเคลื่อนไหวร่างกายไม่ได้
คราวนี้เลยบวกแผลผู้พองเข้าไปเลย

ไก่ย่างถูกเผาเลยใช่ไหม

คุณผู้ชมครับวันนี้หลังจากที่ทางคนเจ็บเขาไปแจ้งความนะครับ
แล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชนด้วย

สำนักพุทธจังหวัดพัทธลุง
สาธารณสุขจังหวัดด้วยฝ่ายปกครองด้วย
ไปตรวจสอบสถานที่รักษาผู้ป่วยนะครับ
อยู่ในหมู่บ้านยางยายขลุย
ตำบลท่าแค่อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะฮะ
แต่ไม่เจอพระรูปนั้นนะครับ

ไม่ได้หนีไปไหนนะอรัชพร

มีคนบอกไปรักษาผู้ป่วยอัมพาตที่จังหวัดตรัง

คนคนนั้นอยู่ไหนเนี่ยจังหวัดตรังเนี่ยอัมพาตเนี่ย

เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบพวกเครื่องยาแพทย์แผนไทยฮะ

แล้วก็มีพวกถ่านเชื้อเพลิงสังกษีเอาไว้ก่อไฟ
ซึ่งวางไว้ใต้แคร่ที่ให้ผู้ป่วยมานอน
แล้วบอกเดี๋ยวผิงไฟสักครึ่งชั่วโมง
เดี๋ยวนะใช้คำว่าผิงไฟเหรอคะ

ผิงไฟกับเอาขึ้นตะแกรงย่างนี่คนละเรื่องนะ
แต่นี่เห็นไหมโอ้โหดูสิ
นี่ฮะมาตรวจเจอนะครับ
คือเจ้าหน้าที่บอกว่าวิธีการรักษาแบบนี้ยังไงมันก็ไม่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับ
ยังไงก็ต้องหยุดนะฮะนี่สาธารณสุขจังหวัดก็มาด้วยนะครับ
ส่วนการรักษาแบบใช้ค้อนตอกไม้เหมือนกับลิ่มเข้าไปเนี่ย
หรือว่าจะนี่ฮะรีดน้ำมันอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ถ้าจะทำลักษณะการนวดน้ำมันรักษาด้วยการประคบร้อนหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ
มันต้องไปขออนุญาตให้ถูกต้อง
หลักการรักษาตามหลักของแพทย์แผนไทย
ใช่ค่ะจริงมันต้องมีใบอนุญาตอะไรพวกนี้ด้วยนะ
ต้องมีฮะไม่ใช่อยู่ดีคุณจะมาแบบโอ้โหเปิดสำนักรักษาอย่างนี้ไม่ได้นะครับ

นายกเทศมนตรีร่มเมืองนะฮะนายกเทศมนตรีในพื้นที่ก็คือคุณสมบูรณ์บุญวิสูตร
บอกว่าพระในคลิปเนี่ยจากการตรวจสอบพบว่าเขาไปเรียนเพิ่มเติมด้านแพทย์แผนไทยมา
แล้วพื้นที่ที่เกิดเหตุในคลิป มันเป็นโรงเรียนร้างเป็นโรงเรียนเก่าพระรูปนี้ก็มาปรับปรุงทำเป็นสำนักสงฆ์
วิธีการรักษามันดูแปลกดูไม่เหมาะสมแต่อีกมุมหนึ่งชาวบ้านนี่มาหาไม่ขาดสาย
ถามว่าเพราะอะไรเพราะเขาไม่คิดเงิน แต่ ให้บริจาคทำบุญตามกำลังศรัทธา อ่าแต่วันนี้ไม่เจอนะฮะ นี่ อืม
แคร่ตรงนี้นะครับ คุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเรานะครับได้คุยกับชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆกับสำนักสงฆ์ตรงนี้นะฮะ
คุณตาประนอมนะอายุเจ็ดสิบสองปีแล้วคุณตาประนอมบอกว่าสำนักสงฆ์ตรงนั้นน่ะที่เขาทำที่รักษากันเนี่ยเดิมเป็นโรงเรียนเก่าแล้วโรงเรียนก็ยุบไป
ก็มีคนมา พัฒนาพื้นที่แล้วก็ทำเป็นสำนักสงฆ์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พระที่ทำการรักษาเนี่ยเพิ่งย้ายมาอยู่ได้แค่ สี่ห้า เดือน
แล้วมาถึงก็ทำการรักษาแบบนี้ชาวบงชาวบ้านก็เลยพูดกันปากต่อปากก็เลยมากันเยอะ รักษาคนป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตกระดูกทับเส้น
วันหนึ่งมากันสามสิบสี่สิบคน บางคนก็บอกอุ้ยอาการดีขึ้นอ่ารักษาแบบ แบบผิงไฟย่างไฟอะ อ่าเนี่ยฮะ คือไอ้รักษาแบบผิงไฟย่างไฟเนี่ย
ทางคุณตาประนอมบอกแรกไม่มีนะ เพิ่งมามีหลังนี่แหละ แล้วก็เป็นเรื่องขึ้นมา
มาพฤกษ์อัมพาต บางคนนอนแบเบาะมาเลย มาถึงก็ตอบ ก็ ก็ยังคิดว่าดีขึ้นนะ
มีเยอะมารักษาเยอะ หายก็เยอะ แล้วคืนทองแกไม่เกี่ยวแล้วแต่ใครจะบริจาค มีอ่า
มีตู้บริจาค คนละยี่สิบบาทคนละห้าร้อยก็ยังมี
นี่จะว่าไปความจริงมาเปิดเป็นสำนักสงฆ์ก็ต้องขออนุญาตเขานะ

ไม่ใช่นึกจะเปิดก็เปิดนะนี่สองอย่างเลยนะเนี่ยทำการรักษาอะไรอีกเนี่ย
คุณปิยชาติได้คุยกับคุณตาอีกท่านหนึ่งนะฮะคุณตาประจวบอายุเจ็ดสิบสองเหมือนกันนะครับ
นี่เป็นผู้ป่วยด้วยนะเคยรักษากับพระรูปนี้ด้วยนะฮะ

ตาบอกตามีอาการกระดูกทับเส้นไปรักษามาสองครั้งเมื่อสองสามเดือนก่อน
พระก็ใช้วิธีรักษาด้วยการตอกเส้นเหยียบน้ำมันนวดตามตัว
แรกมันก็ดีขึ้นนะอรัชพร ผ่านไปพักเดียวก็กลับมาเหมือนเดิม

บอกโชคดีแล้ว ถ้าไปหลังเนี่ยมีนอนย่างไฟด้วยสงสัยจะแย่หนักกว่านี้ สงสัยจะ
แต่ช่วงที่ไปรักษามานะมันดีขึ้นใช่ไหม ไปกี่ทีครับ ไปสองหนเหรอ มันดีอะไร ฮะ ไปสองคนเลย ล่าสุดนี้ไปนานแล้วไหม เป็นเดือนแล้วไหม ก็นานอย่างนี้ อืมไม่ใช่เดือนสองเดือนสามเดือนไหนไม่ไปอะ จะไปอีกไหมครับเนี่ย ไม่ ไม่ได้ไปอะ เมื่อไปกันเนี่ยก็เรามาทำกันมัน

ถามว่าแล้วจะเอายังไงต่อนะฮะไม่เจอพระรูปนั้นด้วยวันนี้
ทางสำนักพุทธจังหวัดพัทธลุงบอกว่าเดี๋ยวจะออกหนังสือแจ้ง
เพื่อเรียกพระรูปนี้ให้มา ชี้แจงข้อเท็จจริงต่าง
จะตรวจสอบไล่ก่อนเลยหนึ่งตั้งแต่บวชถูกต้องหรือเปล่า อ่า
มีใบอะไรต่างถูกต้องไหมบวชที่ไหนอย่างไร
มาตั้งสำนักสงฆ์ถูกต้องไหมรักษาแบบนี้เนี่ย
ยังไงก็ไม่ถูกต้องอยู่แล้ว แล้วจะขยายผลไปต่อว่า ค่ะ
พฤติกรรมต่างเนี่ยมันถึงขั้นอาบัติปราชิกไหม
คือไอ้แตะเนื้อต้องตัวศรีกาด้วยความจำเป็นเพราะเขาเจ็บป่วย
ต้องดูแลอันนี้ไม่มีปัญหาก็ปลงอาบัติได้
แต่แบบนี้เนี่ยสำนักพุทธบอกต้องมาดูว่าอย่างนี้เนี่ย
เจตนามันคืออะไร ไปแตะเนื้อต้องตัวแบบนี้มันเหมาะสมไม่เหมาะสม
อาจจะไม่ถึงขั้นอาบัติประราชิกแต่ถ้าเข้าข่ายเรื่องอวดอุตริ
อันนี้อาบัติปราชิก อันนี้เข้าข่ายอาบัติปราชิก

จริงระหว่างนี้ให้เขาหยุดพักปฏิบัติหน้าที่เป็นการชั่วคราวก่อนได้ไหมคะ
การลงพื้นที่ไปรักษาคนอื่นเนี่ยให้เขาหยุดก่อนได้ไหม
ต้องไปถามว่าบ้านคนที่เป็นอมภาษณ์อยู่ตรังที่
ที่มีคนเขาบอกไปรักษาคนนั้นอยู่ที่ไหนยังไง